ทุกผู้ชมครับมีหนุ่มโรงงานคนหนึ่งน้ำใจงามมาก
ไปเจอสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสองสลึงมูลค่าก็หมื่นกว่าบาท
ค่ะนี่อยู่ในมือนี่นะฮะเขาไปเจอที่ห้างนะ
อ่าเขาก็เอามาส่งคืนเพื่อตามหาเจ้าของนะครับ
เอามามอบให้กับตำรวจนะฮะ ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
คุณปวริสคล้ายเกาะเกิดอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับ
ไปที่สพเมืองจังหวัดระยอง นำสร้อยข้อมือทองคำ
จอกที่ตะมนต์เชิงเนินอำเภอเมืองนะฮะไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่
เพื่อตามหาเจ้าของ คุณปวริศบอกว่าตอนนั้นกำลังจ่ายเงินค่าสินค้าอยู่หน้าเคาน์เตอร์
สายตาเหลือไปเห็นสร้อยข้อมือทองคำตกอยู่ที่พื้น
เขาก็เลยเก็บขึ้นมาแล้วก็แจ้งพนักงานที่เคาน์เตอร์
พนักงานเก็บเงินบอกว่าให้ช่วยประกาศตามหาเจ้าของให้หน่อย
ห้างก็ประกาศตามหาเจ้าของแต่ไม่มีใครมาแสดงตัวเลยนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจนำสร้อยเนี่ยมาให้กับตำรวจนะครับ
คุณปวลิศบอกไม่เคยคิดจะเก็บอะไรไว้เองเลย
เพราะมันไม่ใช่ของเราอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คิดถึงใจเขาใจเรา
เจ้าของคงเดือดร้อนแน่แน่ถ้าสร้อยข้อมือทองคำที่เจอเนี่ย
น้ำหนักเนี่ยสองสลึงมูลค่าหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันหายไป
อันนี้ต้องชื่นชมเลยนะฮะส่วนพนักงานของห้างนะครับบอกว่า
ก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้ด้วยนะครับ
พบว่าเจ้าของสร้อยนี่ฮะเอาเผื่อ
เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะครับตั้งแต่ตอนต้นนี่ฮะ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเย็น นี่จังหวะตรงเนี้ยทางห้างคาดว่า ค่ะ
นี่เห็นหายไปแล้วเห็นไหม อ่าสร้อยข้อมือหายไปแล้ว อ่าใช่ใช่
อ่าทีแรกยังเห็นอยู่เลยคือหล่นไปแล้ว นี่ ค่ะ
ตอนนี้ยังมีสร้อยข้อมืออยู่นะที่ข้อมือซ้ายแล้วจังหวะเดินไปเดินมา
นี่หันมาอีกทีหายไปแล้ว อ่าแป๊บเดียวนี่หายไปแล้วค่ะ
ซึ่งคุณปวลิศบอกว่าเขาก็มาจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์
แล้วมองไปที่พื้นเอ้า มีสร้อยข้อมือทองคำเนี่ยมันตกอยู่ อืม
ห้างประกาศถามหาไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ ค่ะ
ก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็เจอผู้หญิงท่านนี้แล้วนะครับ
ยังไงถ้าเกิดท่านทราบข่าวแล้วก็ติดต่อที่สพเมืองระยองนะฮะ
เพราะตอนนี้เอาสร้อยเนี่ยไปให้ตำรวจไว้แล้วนะครับ
เป็นสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสองสลึงนะครับ ทางตำรวจบอกว่าก็ตามขั้นตอนนะ
ก็ ภายในหนึ่งปี ถ้าไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของทรัพย์นั้น
ที่มีคนเก็บได้แล้วก็เอามาให้กับตำรวจเพื่อตามหาเจ้าของเนี่ย
ทรัพย์สินนั้นจะตกเป็นของผู้ที่พบเจอ อ่า นี่เห็นไหม อืม